มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปีครับ
ไปเลี้ยวโค้งตรงบางนากมหนึ่งครับ
หลุดโค้งร่างตกลงไปด้านล่าง
แล้วก็ไปเจอรถขับมาเหยียบซ้ำ
ลากร่างไปเสียชีวิตเลยนะครับ
ไปชนขอบราวสะพานมีคนตกลงมาเสียชีวิตด้านล่าง
บริเวณใต้สะพานข้ามแยกบางนาถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราด
ช่วงฝั่งขาเข้ากมหนึ่งนะฮะแขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพ
ที่เกิดเหตุไปพบศพของนายพงพิพัฒน์วรานุสาสตร์อายุ ยี่สิบแปด ปีครับ
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายแขนขาหักผิดรูป
เสียชีวิตอยู่บนถนนแล้วพบว่ามีรอยถูกรถทับและลากไปสักประมาณยี่สิบเมตร
บริเวณกันชนด้านข้างซ้ายของตัวรถถลอกก็ไปชนขอบสะพานนะฮะ
แล้วพบร่องรอยของการชนถลายไปกับขอบสะพานอีกสักประมาณสิบห้าเมตรด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดช่องทางเดินรถแล้วก็เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แล้วก็มีการนำศพของผู้เสียชีวิตนั้นไปส่งโรงพยาบาลจุฬาเพื่อไปชนสูตรศพต่อไป
ตำรวจสนบังนาสันนิษฐานเบื้องต้นว่าผู้ตายเนี่ยขี่รถมาด้วยความเร็วก็เป็นบิ๊กไบท์นะครับ
แล้วก็ไปถึงตรงนี้เป็นสะพานข้ามแยก
ประกอบกับเขาขับมาอาจจะไม่ชินเส้นทางครับแล้วก็เสียหลักไปพุ่งชนกับราวสะพาน
แล้วตัวเขาตกลงมาด้านล่างรถถลายไปกับขอบสะพาน
ร่างของเขากระเด็นตกลงมาจุดนั้นเนี่ยมีรถขับมาพอดีครับ
ทับร่างแล้วก็ลากร่างไปยี่สิบเมตรทำให้เสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
เพื่อไปหารถที่ขับมาทับแล้วก็ลากร่างเข้าไปเพื่อไปสอบประคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ